ไปจับใบดำใบแดงได้มาสองเพลงแล้วเอาไปฟังความรู้สึกว่าที่ทหารค่ะ นางบอกว่ายังจ้างได้นะจ๊ะอีกหกเดือนอาจัดไปเลยค่ะซีดีโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ ผมขอไม่ตอบว่าอยากเป็นหรือไม่อยากเป็นแล้วกันผมขอตอบว่ามันเป็นหน้าที่แล้วกันมันเป็นหน้าที่ที่

แล้วก็ถ้าเกิดว่าโชคชะตาหรือว่าอะไร
มันให้เราเป็นแบบนั้นเราก็ต้องเป็นอยู่แล้ว
เราก็เราก็จัดการมันเลยเราก็จะได้เคลียร์ให้มันจบ

เดี๋ยวผมเข้าไปผมอาจจะไม่ค่อยได้มาอะไรอย่างนี้

ผมว่าถ้าเกิดเราของจริงเราไม่หายหรอกครับถ้าเกิด

ว่าเราทำในสิ่งที่เรารัก

ผมอาจจะไปแบบพวกกูเชิญอยู่ในกรมทหาร
เมื่อวานได้ใบแดงก็ได้มาสองเพลงแล้ว